สวัสดีครับแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือภาคอีสานตอนบนต้องรับมือฝนตกเป็นอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่มีแนวโน้มว่าฝนในบริเวณดังกล่าวจะลดลงแต่ก็มีบางพื้นที่ที่ฝนจะเพิ่มขึ้นในวันนี้เกิดจากปัจจัยสาเหตุอะไร
เป็นจุดไหนเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีนะครับก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปัจจัยนั้นยังคงเป็นตัวเดิมก็คือร่องฝนก็คือบริเวณที่มีฝนตกชุกเป็นพิเศษขณะนี้ยังพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนในขณะที่บริเวณ

ระมัดระวังเป็นพิเศษมีโอกาสเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นนะครับก็คือในบริเวณจังหวัดสุโขทัยจังหวัดชัยภูมิจังหวัดกาญจนบุรีลพบุรีแล้วก็บริเวณจังหวัดสระบุรีนะครับใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิด ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างนะครับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างฝั่งพื้นที่ภาคตะวันออกฝนยังคงหนาตาใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
การเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับโดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีฝนโปรยปลายในหลายพื้นที่นะครับและถ้าหากเราคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไปโอกาสการเกิดฝนยังมีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงสายต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายนะครับช่วงสายๆฝนอาจจะตกเยอะหน่อยก่อนที่จะค่อยๆซาลงไปช่วงหัวค่ำก็จะกลับมาตก
ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยนะครับปิดท้ายกันที่สถานการณ์พายุที่มีชื่อว่าไลออนร็อกนะครับตอนนี้เองเป็นที่น่าจับตาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสามารถที่จะพัฒนาความเร็วลมเป็นไต้ฝุ่นระดับที่สี่แล้วนะครับนี่คือพายุลูกดังกล่าวนะครับพายุลูกนี้เนี่ยนะครับจากการคำนวณจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะอ่อนกำลังลงเป็นไต้ฝุ่นระดับที่สองนะครับและมีทิศทางเคลื่อนที่มุ่งหน้าสู่กรุงโตเกียวประ
ศญี่ปุ่นครับโดยทิศทางของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับถ้าหากเราดูจะพบว่าจะขึ้นฝั่งที่บริเวณ เขตเซนไดนะครับซึ่งอยู่บริเวณทางตอนบนของกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นจะอยู่ที่เกาะญี่ปุ่นหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ลงทะเลครับก่อนที่จะขึ้นฝั่งอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณประเทศรัสเซียแล้วก็ต่อเนื่องที่ประเทศจีนต่อไปนี่คือภาพรวมของพายุลูกนี้นะครับดังนั้นใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นวันสองวันนี้อาจจะต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษครับทั้งหมดนี้คือ
อาคาร
ฝีมือการน้ำตาเยาหลด
โปรดติดตามตอนต่อไป